มาต่อกันที่ข่าวของยายากันบ้างดีกว่า
เธอคนนี้เลือกกินสิ่งมีประโยชน์แน่นอน

คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเห็นว่าไปสลัดผ้าท้ารมร้อนอยู่ที่เกาะสมุย
ที่เกาะสมุยมันมีณเดชน์

นู่นเลยนะคะ อืมค่ะนะคะ รุ่นเดียวกับเชอรี่เลย
มาริยงมาริยาเนี่ยค่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
แต่ว่าเรื่องราวที่ไปถ่ายที่ไปเที่ยว

จริงยายาไม่รู้ค่ะไปฟังยายาพูดดีกว่าค่ะ

จริงมีแต่คนบอกว่าถอดชุดได้ไหมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใส่แบบชุดว่ายน้ำแค่นั้นเลย

อยู่บนเรือมีแบบว่าผู้ใหญ่เยอะด้วยก็เลยแต่งตัวแบบ
จะบอกว่าเรียบร้อยก็ไม่เรียบร้อยแต่ว่าเหมาะสำหรับทะเลค่ะ

ไม่รู้ต้องไปถามเขาค่ะ
แล้วเขาแบบว่าไม่ได้มีคอมเมนต์หรือยังไง ไม่ ไม่ก็

ก็จริงก็มีเพื่อนเยอะ
นะคะไม่ทราบว่ายาย่าคุณย่าโดนลิงที่เกาะสมุยกัดมาหรือยัง
เปล่าค่ะนี่ยายาเหมือนกันค่ะยายาตุเล่ค่ะนักบอลค่ะ
แซวเล่นแต่เสียงน้องน่ารักอะโอ้ชอบแซว
นะยายาตอบมันก็ไม่ใช่ชุดเรียบร้อยหรอก

เพราะว่าผู้ใหญ่เยอะค่ะยายา